บรรดาผู้กำกับภาพยนตร์ผู้กำกับโฆษณา
คนต้องบอกว่าเป็นผู้กำกับชั้นนำในบ้านเรา
สร้างภาพยนตร์เทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมกันนี้ก็มีนักแสดงแล้วก็นักร้องมาร่วมถ่ายทอดกันด้วยค่ะ
ฉันเกิดบนแผ่นดินรัชกาลที่ เก้า ภาพยนตร์เทิดพระเกียรติผลงานของ สิบห้า ผู้กำกับฝีมือดี
ถ่ายทอด สิบห้า เรื่องราว ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความจงรักภักดีของประชาชน ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยได้นักร้องนักแสดงชื่อดังนำโดยหมากปรินและป๊อปปองกูลรวมกับนักแสดงสมทบอีกมากมาย
ในวันแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการและจัดฉายรอบปฐมทัศน์
นอกจากจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานชิ้นนี้แล้ว
ยังได้รับความร่วมมือจากเหล่าคนดนตรีเข้าร่วมโชว์เสียงร้อง
สร้างบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและน่าประทับใจ
ด้วยบทเพลงพระราชนิพลรวมถึงเพลงความหมายดี
แต่งขึ้นมาเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ทั้งหมดก็เป็นสิบห้าเรื่องนะฮะ
โดยโดยที่ไม่ได้กำหนดรูปแบบว่าจะเป็นหนังสั้นหรืออะไรอย่างเดียว

ผมเติบโตมากับครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะ
เราเห็นภาพของท่านอยู่ในบ้านมาตั้งแต่แรก
เราก็จะรู้สึกว่าท่านเป็นเหมือนญาติพี่น้องของเรามาเสมอครับ
ตอนเด็กผมด้วยความที่เป็นเด็กมากครับ

ผมจะเข้าใจว่าท่านคือเจ้านายของพ่อตั้งแต่แรกที่เราจะที่เราจะรู้สึก
แล้วพอเริ่มเข้าใจความซับซ้อนขึ้นมาเรื่อยเนี่ย
ทุกครั้งเราก็จะซึมซับมาว่าความความขยันขันแข็งของท่าน
ทุกครั้งที่ข่าวสองทุ่มมาเนี่ย
ก็จะก้มลงกราบที่ทีวีทุกครั้ง
ทีมงานทุกคนตั้งใจ ตัวแสดงทุกคนตั้งใจ
คือเป็นจุดมีจุดเป้าหมายเดียวกันทุกอย่างมันเลยแบบ
พอมันเป้าเดียวกันหมดมันเลยลาบลื่น
ต้องบอกว่าเป็น สิบห้า ผู้กำกับและ สิบห้า เรื่องราวที่น่าติดตามมากๆ
เพราะพวกเราจะได้ซึมซับในพระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่เก้า

ใช่แล้วค่ะซึ่งก็จะมีออกมาในหลากหลายรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสั้นแอนิเมชั่นภาพยนตร์โฆษณา
ก็รอติดตามกันนะคะเร็วนี้ค่ะคุณผู้ชม